วันนี้นะคะข่าวกีฬาวันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
มีมาครบถ้วนโดยเฉพาะการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย
ที่ต้นปีหน้านี้เราก็จะเปิดฉากกันแหละ ใช่ครับอีกไม่กี่วันนะครับ
วันที่แปดมกราคมได้ดูเกมแรกของทีมชาติไทย
แต่ว่ายังมีปัญหาเพิ่มเติมเจ็บไปห้าคน

ทีมในชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยถ้าจะเป็นแบ็คตัวหลักเนี่ยนะครับแบ็คซ้ายในทีมเนี่ยจะมีที่ตาทรอักษรศรีที่ เป็นตัวหลักจากชุดซีเกมเพียงคนเดียว ค่ะ
ก็จะโยกผู้เล่นตำแหน่งกองกลางอย่างสรวิทย์พันธองที่เล่นริมเส้นกับเมืองทอง
รวมถึงอิริฟานดอเลาะนะครับเด็กวัยสิบแปดย่างสิบเก้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
มาเสริมตำแหน่งนี้แต่ก็ต้องดูนะครับในช่วงการฝึกซ้อม
เวลาที่เหลืออยู่ทั้งคู่จะปรับตัวในการเล่นแบ็คซ้ายได้ดี
และเข้ากับแผนการเล่นของนิชิโนแค่ไหนครับ
ก็ยังมีเวลาในการฝึกซ้อมเพราะว่าเกมแรกที่เราจะลงแข่งขันเจอกับบาเรน
วันที่แปดมกราคมเดี๋ยววันที่หนึ่งก็จะเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะ

ส่วนพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เขาก็ออกมาบอกนะคะว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาเกียระนิชิโน
คือตามหลักแล้วก็จะต้องดำเนินกระบวนการให้แล้วเสร็จ
ซึ่งก็คาดการณ์ว่ากระบวนการเซ็นสัญญาไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ส่วนประเด็นที่หลายคนถามถึงว่า
จะเป็นยังไงหรือเปล่านะคะจะมีผลกระทบต่อการต่อสัญญาหรือเปล่า
นายกสมาคมก็บอกนะคะว่าไม่มีผล
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของการเซ็นสัญญาการวัดผลของการเซ็นสัญญาของนิชิโนะเนี่ย
จะเริ่มวัดผลจากผลงาน สอง ปีหลังจากนี้ค่ะ
นั่นก็แสดงว่า รายการหลังจากนี้ไปเนี่ย
คืออย่าไปอย่าไปอย่าไปกดดันมากในการเชียร์นะเราก็ดูกันไปนะ
แล้วก็คงจะได้เห็นทีมชาติไทยในยุคของนิชิโน
ที่จะมีการผลัดใบหรือการสร้างทีมแบบจริงจังนะครับ
ซึ่งบอกว่าจะเป็นกุญแจสำคัญในการพาทีมของตัวเองเนี่ยลุ้นไป
ลิมปิกสองพันยี่สิบที่ญี่ปุ่น
แล้วก็ยังทำประตูให้กับทีมชาตินะครับในชุดใหญ่ศึกเอเชียนคลับได้ด้วยนะครับในรอบ สิบหก ทีมที่เจอกับจีน
ส่วนคนอื่นครับที่น่าจับตามองนะครับในสายเราเนี่ยอิรักเนี่ยเป็นทางมูรักซูเบนะครับกองหน้านะครับของทางออสเตรเลีย
ก็เป็นรายการที่ลุ้นเพื่อได้โคต้าไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ซึ่งทีมประเทศไทยเป็นเจ้าภาพด้วย
ทั้งสามเกมในรอบแบ่งกลุ่มนะคะก็จะแข่งขันกันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ
แข่งขันเวลาเดียวกันหมดคือเวลาสองทุ่มสิบห้านาที
เกมแรก แปด มกราคมค่ะ ไทยก็จะเจอกับบาเรนก่อนนะคะ